ดูกันต่อนะคะข่าวของพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะคือล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ
แกแบบบึ้นมาเลยค่ะ ถอยรถตู้ป้าย แดงโอ้นะคะเสริมความปังแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยเออเอ อ
เข้ามาแสดงความดีกันแน่นเลยล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะ ทีมข่าวของเราไปเจอพี่นุ้ยเชิญยิ้มมาค่ะ
แกก็เล่าให้ฟังนะคะว่าที่ออกรถคันใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะไอ้รถคันเก่าเนี่ยก็นั่งได้สี่คน
แล้วช่วงนี้ก็เดินสายทำบุญบ่อยแล้วก็คือไปกันแบบหลายคนนะคะ
ไปกันเจ็ดแปดคนค่ะพี่นุ้ยก็เลยตัดสินใจค่ะ
ถอยรถตู้คันใหม่มาเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางเนี่ยเวลาเขาไปทำบุญเนี่ยตามที่เห็นหน้าจอเลยไปกันแน่นเลยค่ะ
แน่นอนนะคะเราก็ส่องไปที่ป้ายทะเบียนป้ายแดงนะคะ
ส่วนที่มีภาพแม่ยายภาพนี้เลยค่ะ
แม่ของพี่ตั๊กสิริพรมาเจิมรถให้
ก็เป็นจังหวะที่คุณแม่เดินทางมาจากต่างจังหวัดพอดี

ยายครับผมเคารพเมียมเท่ากับแม่ยายเลย
ช่วยมานั่งเป็นแม่ย่านางรถให้หน่อย

พร้อมกับอวยพรให้รถคันนี้ของพี่นุ้ยเนี่ย
ขนเงินขนทองขนความสุขตลอดทุกเส้นทาง
ไปฟังเสียงพี่นุ้ยกันหน่อยค่ะ
เอารถตู้มาเพราะว่าพี่เดินทางบ่อย
รถคันเก่าบางทีไปได้แค่สี่คน
อย่างพี่ไปเดินทางเดี๋ยวนี้มันก็มีถึงเจ็ดคนแปดคน

ใช่ไปถึงสถานที่หาที่จอดมันก็ง่าย

เราก็เลยให้แม่เขามานั่งเป็นแม่ยานางหน่อย

แล้วก็อวยพรให้พรอะไรอย่างนี้
เป็นรถที่นำพาไปหาเงินหาทองไปหางาน

เจอแต่สิ่งดีมันก็ดีได้รับพรจากแม่ยาย

ถึงเขาจะเป็นแม่ยายก็คือเหมือนกับแม่แม่ของเรานั่นแหละ
ถูกป่ะเขาก็ให้ความรักความเมตตาไง เห็นไหมนะคะ รักแม่ยายเทียบเท่ากับแม่จริงๆ นะคะ จริงนะคะ แต่ว่าใดๆ คือแม่ของพี่ตั๊กยังสวยอยู่เลย เป็นตัวแทนของภรรยา